แรกวันนี้ทำให้คุณผู้ชมตื่นเต้นกันก่อนดีกว่า

ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มนักพนันหนีขึ้นบ้าน

ถอยกลับเลยครับต้องยอมให้เขาหลบ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่นฉันอยู่บ้านฉันไม่สบาย

เหตุการณ์นี้คือตำรวจก็งง

อะไรแบบนี้นะฮะตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
เพราะว่ามีการละลอบเล่นการพนันในบ้าน
อ้อมค่ายตำบลปากภูน

พอไปถึงกระจายกำลังปิดล้อม

ก็เป็นผู้หญิงสักเจ็ดคนถึงสิบคนนี่แหละครับ

ก็เห็นได้จากที่ประตูของบ้าน

แล้วก็หน้าต่างบ้านเป็นกระจกเห็นหมดเลยครับ

โอ้โหหอบไพ่ของกลางวิ่งหนี

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปแต่เข้าไม่ได้

พร้อมกุญแจแม่กุญแจล็อกเอาไว้

จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีเหล็ก

เป็นเจ้าของบ้านออกมารับหน้าตำรวจ

ขู่จะเล่นงานตำรวจกลับไหนหมายค้น

หัวหมอนะเดี๋ยวนี้รู้กฎหมายขึ้นมาทันที
ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นลักษณะความผิดซึ่งหน้า

ท่านสามารถเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ตรวจค้นได้เลย

เข้าได้ทันทีเลย ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ถ้าผิดซึ่งหน้าอย่างที่บอกว่าจับกลุ่มได้ทันทีนะฮะ

เขาบอกเป็นเจ้าของบ้านเหมือนกันนะลงมาจากชั้นสอง
อ้างว่าที่ลงมาช้าเพราะว่าอาบน้ำอยู่

แล้วก็มีการต่อโทรศัพท์คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง

เป็นสามีแล้วก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่

สามีก็บอกเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง

อ้างเป็นสามีขู่จะเล่นงานตำรวจทั้งชุดนี้

ทำให้เสียทรัพย์จนสุดท้ายตำรวจทำยังไง

ไม่สามารถจับได้เลย

เป็นบทเรียนของตำรวจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ว่าต้องปรับปรุงการทำงาน
จะเข้าไปจับกลุ่มใครในบ้านก็ต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม
ถ้าเขาถามเรื่องเอกสารก็ต้องเตรียมเรื่องของหมายค้นแต่ว่าจริง
แล้วจริงแล้วเนี่ยก็เห็นซึ่งหน้าว่าเขาเล่นการพนันแบบนี้

ได้เลยจริงอันนี้เดี๋ยวต้องต้องลองไปตรวจสอบกันดูว่า

เชื่อเถอะพบตร ไม่ปล่อยไว้จัดการ เดี๋ยวขอดู